วันนี้คนร้ายอีกสามคน
ที่ได้ร่วมกันใช้ปืนยิงเยาวชนอายุ สิบห้า ปีเสียชีวิต
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ขณะขับรถจักรยานยนต์
ย่ามีนบุรีก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
หลังจากทนแรงกดดันไม่ไหว
ขณะที่ตำรวจยังคงใช้ความพยายาม
ตามจับคนร้ายอีกหนึ่งคนที่ยังหลบหนี
ขีดเส้นตายให้โอกาสมอบตัวได้จนถึงวันพรุ่งนี้
ติดตามเรื่องนี้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
หลังชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสาม
ควบคุมตัวสามคนร้ายที่ก่อเหตุใช้ปืนไทยประดิษฐ์
เยาวชนชายอายุสิบห้าปีจนเสียชีวิต

บริเวณจุดกลับรถสุวินทวงใกล้แยกมีนบุรี
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่

วันนี้ทั้งหมดทนแรงกดดันของตำรวจไม่ไหว
ประสานให้ผู้ปกครองนำมามอบตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ซึ่งทำหน้าที่ขับรถจักรยานยนต์คันที่สอง

และในชุดที่มามอบตัวในช่วงเย็นของวันนี้
ทั้งหมดหลบหนีไปกบดานที่บ้านเพื่อน
เดี๋ยวเราจะสอบปากคำแล้วก็ถามความคืบหน้า
แล้วก็วิธีการแล้วก็แนวทางความคิด

ก็เดี๋ยวต้องติดตามคนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง

บอกพ่อแม่เพราะเรารู้ว่าบ้านอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล

ตำรวจใช้เวลาสอบสวนผู้ต้องหานานหลายชั่วโมง
โดยมีนักอายการและสังคมสงเคราะห์
และนักสหวิชาชีพร่วมสอบด้วย
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดยังให้การภาคเศษ
รวมถึงให้การขัดแย้งกันเกี่ยวกับสถานที่ทิ้งปืน

ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวน
ผู้ต้องหาแรกพูดเนี่ยที่ที่เป็นคนใช้อาวุธปืนเนี่ย
บอกว่ามีรุ่นพี่ซึ่งอยู่ต่างสถาบันเนี่ย

แล้วก็เมื่อเขาไปรวมตัวกันนะ เขาก็เจอคนนี้

ราคา แปดร้อย อย่างที่ได้ทราบตามนั้น
แต่มีบางกระแส บอกว่าเขาสั่งซื้อ ทางอินเทอร์เน็ต
คดีนี้ตำรวจได้ตัวผู้ต้องหาแล้วหกคน
แต่จนถึงขณะนี้เหลือในก้านที่ทำหน้าที่
ขับรถจักรยานยนต์คันที่สามยังไม่เข้ามอบตัว
ทำให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาน๓
เรียกประชุมชุดสืบสวนกว่าหกสิบนาย
วางแนวทางไล่ล่าตัวคนร้าย
โดยมีข้อมูลพบว่าหลบหนีออกจากพื้นที่
ไปกบดานในเขตตำรวจภูทรภาคสอง
ซึ่งขณะนี้ตำรวจส่งชุดสืบสวนหาข่าวติดตามตัวคนร้ายแล้ว
ขี่รถจักรยานยนต์คันที่ลงมือก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจไปก่อนหน้านี้

ได้นำตัวไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดมีนบุรีแล้ว
รวมถึงผู้ต้องหาอีกสองคนที่เป็นเยาวชนที่จับได้ก่อนหน้านี้
ถูกส่งตัวเข้าสถานพินิษและคุ้มครองเด็กและเยาวชนแล้วเช่นเดียวกัน
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือที่ยังคงหลบหนี
ตำรวจให้เวลาผู้ปกครองนำมามอบตัวได้จนถึงวันพรุ่งนี้
หากยังคงหลบหนีตำรวจจะดำเนินการติดตามไล่ล่า
ดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นเด็ดขาดต่อไป
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน